คนมาดูใจมีคนรู้ใจมาช่วยดูแลแล้วนะคะ
คุณนุสุธิดาค่ะแต่งงานไปกับสามีชาวมาเลเซีย
แล้วก็หลังจากแต่งงานเนี่ยก็มาบอกถึงความรู้สึกด้วยนะคะ
รวมถึงค่ะวางแพลนว่าจะมีธุรกิจร่วมกันในประเทศไทยด้วยค่ะ
จะควงคู่หวานใจรุ่นน้องชาวมาเลเซีย
สละโสดไปสดร้อนสำหรับนุ๊กสุธิดา
ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มาเผยความรู้สึก
หลังเข้าพิธีวิวาแบบอิสลามที่ประเทศมาเลเซียว่า
พิธีแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย
ซึ่งทั้งเธอและมูฮัมหมัดอากีมบินอาซาฮา

ต่างก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันใจ
ครอบครัวและเพื่อนสนิทไปร่วมงานอย่างอบอุ่น
อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานว่า
ต้องปรับตัวบ้างเล็กน้อยคอยช่วยเหลือกัน
รวมถึงหมั่นเติมเต็มความรู้สึกดีให้แก่กัน
หลังจากนี้สามีคงจะย้ายมาอยู่ประเทศไทย
จากเล็งจะเปิดยิมเอาใจคนรักสุขภาพ
เป็นธุรกิจที่ตั้งใจอยากจะทำร่วมกันค่ะ

แต่ก็คงต้องรอดูช่วงเวลาที่เหมาะสม

อยากเร่งสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับครอบครัวก่อนค่ะ
อยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ มาด้วยก็ก็คงอยู่เมืองไทยตลอดเลยค่ะเราก็ตอนนี้มีแพลนจะทำงานด้วยกันนะคะก็ คงจะ นุกก็คงเป็นฝ่ายลงทุนทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเขาก็คงจะ ช่วยช่วยลงแรงอะไรเขาอาจจะต้องปรับตัวเพราะว่าตัวเขาเองก็จะมาจากอีกสังคมหนึ่งใช่ไหมคะแบบไม่ไม่ได้มาจากเมืองหลวงมาจาก เมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ครอบครัวก็จะง่ายๆอบอุ่นบ้านๆนะคะ คือเป็นอะไรที่อบอุ่นแต่ว่าของกรุงเทพนี้ก็จะเป็นอะไรที่พลุกพล่านวุ่นวายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาแรกๆเขาก็ไม่ค่อยชินเอาจริงๆก็ลูกเราด้วยลูกเราก็อยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะเรียนที่นี่แล้วก็ ด้วยงานหลักๆเราก็ยังอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยค่ะด้วยส่วนตัวของเขาเป็นช่างภาพอะค่ะเป็นช่างภาพฟรีแลนซ์ก็ไม่ไม่ได้ผูก
กับเรื่องงานมากจนเกินไปนักหนูก็คิดว่าจะทำยิมให้เขาอะนะคะเขาก็คงได้มาเป็นเทรนเนอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กำลังรอดูจังหวะรอดูโอกาสอยู่ค่ะมีแผนว่าจะมีน้องหรือเปล่าคะก็อยากมีนะคะแต่ว่า มันยังทำงานอยู่อะค่ะก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก่อนละกันค่ะ